ปรากฏว่าจุดที่เป็นคลองมะเดื่อสามค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ชาวบ้านบอกว่านักท่องเที่ยวบอกว่ามันไม่สดชื่นแล้วค่ะ
เพราะออฟโรดค่ะไปกลางคุณคะ ไปปั่นปั่นปั่นอยู่ในคลองอะ
คือเขาให้คนลงไปไม่ได้ให้รถลงไปนะคะ เออ
คุณผู้ชมอยากให้เห็นคลิปจริงเลยนะคะเราเล่าไปแบบนี้มันอาจจะไม่ได้อรรถรสและไม่ได้เห็นภาพเนี่ยนะคะ
คลิปขอคลิปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ตั้งแต่ตอนแรกที่เกริ่นข่าวเลยนะคะคือมันจะได้อรรถรสมากยิ่งขึ้น
ได้เห็นพฤติกรรมของคนขับออฟโรดรายนี้แล้วเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าแหม่มันไม่น่ารักเอาซะเลยนะคะ
นักท่องเที่ยวที่เขาไปตะกางเต็นต์ริมคลองเนี่ย
ก็บอกว่ามันเสียงดังมากที่สำคัญนะ
สิ่งที่กลัวมากที่สุดคือกลัวจะเสียหลักแล้ว
พุ่งชนเต็นต์ของชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เขาไปเที่ยวคุณ
เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายกับคนอื่นเนี่ย เออพี่แสดงเนี่ย
เตือนแล้วนะคะตอนแรกเนี่ยก็ยกมือขอโทษขอโพยไป
เหตุการณ์รอบแรกเกิดขึ้นเสาร์ที่ผ่านมาตอนเย็น
พี่เสื้อแดงเข้าไปพยายามที่จะตักเตือนพี่เสื้อแดงเนี่ย
เขาบอกว่าน่าจะเป็นคนดูแลพื้นที่ไปตักเตือน
ทีนี้คนขับรถออฟรถคันนี้แล้วก็คนที่เป็นผู้โดยสารนั่งอยู่ด้วยเนี่ย
ก็ขอโทษขอโพยหลังจากนั้นก็ออกไปจากพื้นที่
ไม่นานค่ะ ตีสองครึ่ง กลับมาอีก เอาไม่หลับไม่นอนเหรอ
ไม่หลับไม่นอนมาก่อกวนอีกนะคะ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์
หลายคนใช้คำว่าประนามเลยประนามพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
และเทศะไม่เคารพสถานที่เพราะคนที่รักการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ
เขาจะไม่ทำแบบนี้นะคะบางคนก็แสดงบอก
แสดงความคิดเห็นบอกว่าว่างมากใช่ไหม
เอาเวลาและเอารถของคุณไปช่วยเหลือคนที่ถูกน้ำท่วม
เหมาะเลยล้อใหญ่แบบนี้ช่วยเหลือได้เลย
อย่างที่บอกไปค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่เจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ติดกับคลองมะเดือ๓ในพื้นที่หมู่๑
ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
จุดนี้คุณคะยิ่งหน้าฝนแบบนี้นักท่องเที่ยวเขาไปกันเยอะใช่ไหม
เขามีกิจกรรมต่างให้หล่องแก่งให้ขับรถเอทีวีต่าง
แล้วตอนที่มันเกิดเหตุเนี่ยนักท่องเที่ยวก็อยู่กันเยอะ
พบร่องรอยความเสียหายจากล้อรถที่ริมตลิ่งด้วยนะคะ
ที่สำคัญรถมันไปชนเสาปูนหักด้วยหนึ่งต้น
เราไปสอบถามพี่เสื้อแดงคนนี้ที่เขาไปเตือนนักท่องเที่ยว
ตักเตือนนักท่องเที่ยวบอกว่า
ช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยขณะที่ตนเองเนี่ยนั่งอยู่ที่บริเวณ
ปากทางเข้ารีสอร์ทจู่ก็ได้ยินเสียงออฟโรด
วิ่งทวนกระแสน้ำในคลองเสียงดังสนั่นเลยค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเดินมาดูที่จุดเกิดเหตุ
พอเห็นปุ๊บสิ่งที่ทำคือตะโกนห้ามเลย
ห้ามไม่ให้ทำแบบนี้เพราะอะไร
เพราะว่ามันจะทำให้น้ำในคลองมันขุ่น
ส่งผลกระทบกับคนที่เขาเล่นน้ำอยู่ที่ด้านล่าง

ถูกต้องคนขับรถออฟโรด
ตอนนั้นลักษณะการสังเกตคือเป็นชายชาวต่างชาติ
ยกมือขอโทษแล้วก็ขับรถไป
จนกระทั่งอย่างที่บอกไปกลางคืนค่ะ

เครื่องเสียงดังชาวบ้าน

คุณผู้ชมฟังเสียงพี่คนนี้หน่อยนะคะ
เป็นผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้ค่ะ
ผมก็ ตะโกนห้ามเขา
ต่อว่าเขาว่าอย่าทำทำน้ำมันขุ่นมันเสียลงข้างล่างเนี่ย
ลูกค้าที่เขามานั่งเล่นน้ำนะเล่นน้ำกันไม่ได้เลย
ในสิ่งที่ทำลงไปแล้วเขาก็ออกเขา
ก็ออกไปแล้วก็แล้วก็ขาออกนี่ก็ซัดอย่างแรงเลย
ทำให้ลูกค้าที่มานอนเขากำลังหลับอยู่เพิ่งได้ตื่นขึ้นมาครับ

โอ้ยคุณคะตีสองตีสามเนี่ยเวลาหลับพักผ่อนของนักท่องเที่ยว
ชาวบ้านชาวช่องคุณมาทำแบบนี้ใครก็ตกใจใครก็ตื่นนะ
ทีนี้เราไปสอบถามนักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนที่รีสอร์ท
นักท่องเที่ยวก็บอกว่าพฤติกรรมนอกจากจะสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแล้ว
ยังทำให้ภาพลักษณ์ของกลุ่มออฟโรดเองก็ได้รับความเสียหายไปด้วย
ถ้าหากว่าอยากจะทดสอบเรื่องของสมรรถนะรถจริงก็ควรไปที่สนาม
ดีกว่าไหมเนี่ยคุณผิดทั้งการะก็คือเวลาไปเบิ้ลเครื่องตอนตีสอง
ผิดทั้งเทศะสถานที่นู่นค่ะไปสนามเลยนะคะ

อาจจะทำให้แบบเกิดอันตรายกับเขาอะไรอย่างนี้ครับ
พี่ว่าเป็นการรบกวนนักท่องเที่ยวไหมพี่

เพราะว่าดูแล้วเขาเขาขับเสียงดังอะครับ
แล้วก็ขับขับขึ้นขับลงอย่างนี้แล้วก็เบิ้ลเบิ้ลเครื่องอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วทำให้แบบมันมันเกิดการเสียงดังเป็นการรบกวนอยู่ครับ
มันก็ไม่น่าจะถูกต้องนะครับเพราะว่าถ้าขับรถลงไปในน้ำ
ไปเล่นในน้ำนี่มีเด็กเล่นอะไรเล่นอยู่
มันเป็นอะไรที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว
ในกลุ่มของเราจะไม่ลงไปเล่นในน้ำ
คือไม่เอารถขับลงไปแน่นอน
นี่ค่ะเราก็ไปตรวจสอบนะคะ
ว่ารถกระบะออฟรถคันนี้ใครเป็นผู้ครอบครอง
ทีนี้พอไปตรวจสอบแล้วได้ข้อมูลเบื้องต้นมาแบบนี้ค่ะ
คนที่ครอบครองเดิมเป็นเจ้าของเป็นคนไทย
แต่ได้มีการขายต่อให้กับนักท่องเที่ยว
ชาวต่างชาติไปแล้วซึ่งคาดว่า
น่าจะเป็นคนเดียวกับคนที่ปรากฏในคลิปเป็นคนขับนั่นแหละ
เพราะว่าเขาบอกว่าคนขับเป็นชาวต่างชาติไง

เจ้าของรีสอร์ทก็นำป้ายมาปักเตือนไว้แล้วนะคะ
ว่าห้ามขับรถไปปั่นในคลอง

คือถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในวงการ

ถอยขึ้นถอยลงทดสอบรถอะไรประมาณนี้
ปั่นรถค่ะไม่สมควรนะคะ ค่ะค่ะ